ติดตามเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะมีรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อ
ก็ขับมากำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าบริษัทแต่ว่าเลนซ้ายสุดนั้นมันมีรถเมย์
วิ่งมาพอดีเบรกไม่ทันชนกลางลำครับผู้โดยสารบาดเจ็บไปถึงสิบสี่คน
คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยวงกลมสีแดงเนี่ยเป็นกล้องวงจรปิดเห็นไหมฮะ
เนี่ยรถพ่วง รถเมย์เบรกไม่ทันตู้มกลางลำเลยครับ เลี้ยวอยู่
นะฮะผู้โดยสารก็บาดเจ็บกันไปนะครับอันนี้อยู่ที่บางนาตราดนะครับ
ออกนะเขาบอกว่าเขาจะเลี้ยวซ้ายเข้าลานจอดรถของบริษัท
อันนี้ในส่วนของรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อนะ อยู่ที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีสมุทรปราการ
เป็นจังหวะเดียวกันกับรถเมเขียวสายสามหกห้านะฮะสายปากน้ำบางประกงขับมาเลนซ้ายพอดีครับ
ทางตรงก็จะเบรกไม่ทันชนกลางลำแน่นอนผู้โดยสารนั่งมาก็บาดเจ็บไปสิบสี่คน
นายนาวินเฟนดี้ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงก็บอกว่าก็กลับมาจากขนส่งสินค้าจะเลี้ยวเข้าลานจอดนะฮะ
เขาใช้เลนขวาเพราะว่ารถพ่วงมันยาวต้องตีวงเยอะนะจากขวาสุดเลี้ยวเข้าซ้ายสุด
ไม่เห็นรถเมย์กำลังมาช่องทางซ้ายชนเข้าไปเต็มแรงนะครับ
นายประจบจันเชื้อคนขับรถเมย์ก็บอกว่าช่วงที่มันเกิดเหตุมันก็ฝนตก
เขาขับมาเลนซ้ายอยู่ดีมีผู้โดยสารทั้งสี่สิบคนพอมาถึงจุดเกิดเหตุ
พ่วงเลี้ยวแบบกระทันหันเลยไม่ให้ไม่ได้สัญญาณฟงสัญญาณไฟอะไรฮะ
จากขวาสุดเขาเลี้ยวตัดมาซ้ายสุดก็เบรกไม่ทันก็ชนไปถนนก็ลื่นด้วย
ตำรวจโรงพักบางแก้วไปตรวจสอบดูจากกล้องวงจรปิดก็จะดำเนินคดีกับ ทั้งสองคันตามกฎหมาย
ทั้งคันที่ตัดหน้าเขาแล้วก็คันที่ขับไปชนเขาก็ถือว่าเป็นความประมาทร่วมกัน